มาดูเหตุใหญ่เหตุนี้ที่อุดรธานีครับสามีเนี่ยเมาเมาแล้วก็ทะเลาะกับภรรยา
แล้วเอามีดนะคุณ แทงภรรยาเลือดสาดแต่ ค่ะ
ตอนแทงแทงต่อหน้าลูกของฝ่ายหญิงวัยสิบสี่นะคุณลูกก็พยายามที่จะช่วยแม่
คุณดูสิเอายาดมมาให้แม่ดมทั้งที่เลือดเต็มห้องเลย
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้นะครับคนเจ็บก็คือนางสาวรัตตินันแก้วมหาทัยอายุสามสิบเอ็ดปี
ถูกแทงที่แขนซ้ายและต้นขาซ้ายรวมสองแผล
เลือดไหลเปื้อนผ้าปูที่นอนนะฮะแล้วก็ผ้าห่ม
รวมถึงหยดกระจายเต็มพื้นเลยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในห้องพักของรีสอร์ทแห่งหนึ่ง

ในพื้นที่ตำบลบ้านขาวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ

เด็กหญิงวัยสิบสี่ปีเป็นลูกสาวของผู้บาดเจ็บนะครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าคนก่อเหตุก็คือนายขวัญ
นายขวัญเป็นสามีใหม่ของแม่ก็คือมีศักดิ์เป็นพ่อเลี้ยงของเธอ
เป็นคนแทงแม่ของเธอนะครับเพราะว่ามีปากเสียงทะเลาะกัน
เรื่องที่แม่บอกให้นายขวัญหาเงินมาซื้อนมให้ลูกน้อยวัยสองขวบหน่อย
แล้วนายขวัญพอแทงเสร็จวิ่งหนีไปทิ้งให้เธออยู่กับแม่ที่บาดเจ็บ
เธอก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันนะตกอกตกใจเอาแค่ยาดมมาให้แม่ดม

ส่วนสาเหตุที่ต้องย้ายมาอยู่กันที่รีสอร์ท
เพราะว่าตัวนายขวัญหรือว่าคนก่อเหตุทะเลาะกับตาของเธอ
ต้องย้ายออกมาจากบ้านของตามาตระเวนหาเช่าบ้านเพราะอยู่บ้านนั้นไม่ได้แล้ว
แต่ยังหาบ้านเช่าไม่ได้ก็มาเช่ารีสอร์ทกันก่อนแล้วก็มาเกิดเหตุแบบนี้นะครับ
ส่วนผู้ดูแลรีสอร์ทเล่าให้ฟังบอกว่า
วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาคือตัวผู้ก่อเหตุก็คือนายขวัญนะฮะ
พร้อมกับภรรยาแล้วก็ลูกสี่คนรวมทั้งหมดมากันหกคน
มาเช่าห้องพักรีสอร์ทเป็นรายเดือนเดือนละ สองพัน บาทนะครับ
เห็นในขวัญดื่มเหล้าทุกวันเลยตอนอยู่รีสอร์ทนี้
แล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกับภรรยาทุกวันเลย
อาจจะเป็นระแวงหึงกลัวภรรยาจะออกไปหาเพื่อน
เลยไม่อยากให้ไปครับก่อนก่อเหตุเนี่ย
ทางผู้ดูแลรีสอร์ทบอกได้ยินเสียงทะเลาะกันดังนะ
แต่ไม่นานแล้วก็ลูกสาวของคนเจ็บเนี่ย
ก็วิ่งมาขอความช่วยเหลือบอกว่าแม่โดนแทงแม่โดนแทงนะครับ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะพ่อของคนเจ็บ
เล่าให้ฟังบอกว่าลูกสาวเป็นคนหน้าตาดี
เคยแต่งงานมาแล้วสองครั้งมีลูกติดสองคน
แล้วก็ไปพบรักกับนายขวัญซึ่งเป็นพ่อม่ายลูกติด
ระหว่างทำงานอยู่ที่จังหวัดชนบุรีนะครับ

นายขวัญก็ตามมาอยู่ด้วยแต่นายขวัญชอบดื่มเหล้า
เมาแล้วก็โห อารวาสคุณอารวาสทะเลาะกับลูกสาวทุกวันเลย
ด้วยความหึงหวงนี่แหละครั้งนี้เนี่ยพ่อก็โอ้โหทนไม่ไหวนะ
แล้วก็ดุด่าไปจนเขาออกไปเช่ารีสอร์ทอยู่
แต่พอเกิดเรื่องแบบนี้ว่าลูกสาวโดนแทง
ถามพ่อพ่อจะเอาเรื่องไหมพ่อบอกไม่เอาเรื่องนะ
เพราะตอนนี้ลูกสาวปลอดภัยแล้วไม่เอาเรื่อง
แต่ห้ามนายขวัญมาเหยียบบ้านนี้อีกเด็ดขาดครับ
แต่ว่า แต่ว่าคันคนขี้เหล้า คันเฮาบ่มักขี้เหล้า
เฮาก็อย่าไปเอา คันเฮาเอามาแล้วก็
บ่ถือกันดอกอ้าวคันเขาเบิ่งอยู่เฮาก็ บ่ต้องมารับผิดชอบหยังอีกแล้ว เพราะว่า
บอกไม่เอาความเอาเรื่องแต่ไม่เอาแล้วนะ
ล่าสุดวันนี้นะครับทางด้านยายของคนเจ็บนะครับ
เล่าให้ฟังเหมือนกันบอกว่านายขวัญเป็นคนทำงานเลี้ยงลูกเมีย

ไม่น่าเชื่อว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แทงเมียแบบนี้นะครับ
ยายคนเจ็บบอกว่านายขวัญเดินมากราบนะ
แต่เห็นว่าเมาก็เลยไม่ได้เอกใจ
ว่ากราบอะไรหรือว่ามากราบลาหรือว่าก่อเหตุแล้วหนี
ส่วนทางด้านของผู้บาดเจ็บก็คือนางสาวอิ๋วนะครับ
ตอนนี้ก็อาการดีขึ้นแล้วนะครับ
สาเหตุที่ถูกแทงเธอบอกว่าก็ทะเลาะกัน

และตัวนายขวัญเมาพูดจาไม่รู้เรื่อง
ตอนนี้นายขวัญก็หลบหนีไปแล้วก็ไม่ได้ติดต่อมาอีกเลยนะครับ